มีเพื่อนของน้องทีมน้องทีมเป็นนางงามสาวประเภทสองชื่อดัง
เดินสายประกวดอยู่หลายเวทีในพื้นที่แถวจังหวัดกรสินเนี่ย
แต่เมื่อสองพฤษภาคมที่ผ่านมาน้องทีมวัยยี่สิบเจ็ดปีคนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียชีวิตจากการถูกไฟดูดนะฮะ
ไปเที่ยวแพร่ท่องเที่ยวที่สะพานเทพสุดา ฝั่งอำเภอสหัสสขันจังหวัดกาลสิน
แต่ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นเนี่ยเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าทางเจ้าของสถานที่เนี่ย
ยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบอะไรเลยนะ
หรือว่าเรื่องนี้มันต้องมีคนรับผิดชอบไหม
เพราะไปเที่ยวแล้วถูกไฟดูดเสียชีวิต
นี่เป็นที่เกิดเหตุนะครับส่วนนี้คือน้องทีมนะฮะ

น้องทีมชื่อจริงชื่อนายสุธิชัยศรีอ่อนนะครับ
อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนี่ฮะภาพตอนที่เดินสายประกวด

คือน้องทีมเนี่ยภูมิลำเนานี่เป็นคนบ้านนิคมพัฒนาตะบนเกาะแก้ว
อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
วันที่เกิดเหตุเพื่อนบอกว่าน้องทีมไปเที่ยวกับเพื่อน
แล้วก็น้องสาวเป็นวันหยุดนะฮะสองพฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองครับ
สั่งอาหารมาทานกัน
ขณะรออาหารอยู่นะครับ
ที่แพร่ท่องเที่ยวสะพานเทพสุดาฝั่งอำเภอสหสคัญจังหวัดกรสินนะครับ
ตอนนั้นน้องทีมรออาหารอยู่ก็ใส่เสื้อชูชีพ
กำลังจะกระโดดลงไปเล่นน้ำ

น้องทีมก็เลยเอื้อมมือไปจับราวเหล็กบนแพร่
ซึ่งมีสายไฟเนี่ยวางตามแนวแผงเหล็กอยู่

น้องสาวก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ
ช่วยจนกระทั่งมือของน้องทีมเนี่ยหลุดจากราวเหล็ก

พยายามช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นต่างนานา
สุดท้ายช่วยไม่ทันนะครับ

นี่ฮะกู้พงกู้ภัยก็มาช่วยกันปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่
กู้ภัยก็มาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
พยายามช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
ข้อความบอกว่า เพื่อความเป็นธรรมให้กับเพื่อนผมด้วย ทางแพร
สถานที่เกิดเหตุยังไม่ออกมาแสดงความรับผิดชอบแต่อย่าง
ๆลักษณะขอความเป็นธรรมนะครับ น้องทีมนี่มีชื่อเสียงมากนะ
ครับในวงการนางงามเดินสายประกวดนะครับ เป็นเน็ตไอดอลใน
ดวงนางงามสาวประเภทสองในพื้นที่ เป็นคนหน้าตาดีนะครับ
ประกวดมาหลายเวทีคว้ามงกุฎมามากมาย นี่ฮะ รางวัลต่างๆนะครับ
คือน้องทีมเนี่ยพอเสียชีวิตแล้วเมื่อสองพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ
วันที่เกิดเหตุนะครับ ช่วงสิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมา
วันนี้ญาติญาติได้จัดพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ที่เมนวัดบ้านเหล่าแขมตำบลเกาะแก้วอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อนก็มาฟ้อนรำกันที่หน้าเมนนะฮะมาส่งดวงวิญญาณ
ญาติญาติก็ร้องไห้กัน ด้วยความโศกเศร้านะครับ
ญาตินำสายสะพายที่น้องทีมชนะการประกวดในเวทีนางงามเนี่ยมาที่เมนด้วย
หลายเส้นเลยล่ะคว้ารางวัลมาเยอะ
น้องสาวของน้องทีมชื่อนางสาวพานุมาตรอายุยี่สิบปีนะครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะครับพี่ชายชวนไปเที่ยวเล่นน้ำคลายร้อนที่แพร่ท่องเที่ยว
ช่วงเกิดเหตุประมาณห้าโมงเย็นระหว่างที่เธอกำลังใส่เสื้อชูชีพ
พี่ชายบอกว่าให้ถีบหน่อยเพราะไฟดูด
ตอนนั้นพี่ใส่เสร็จก่อนแล้วไปเกาะราวอยู่จะกระโดดน้ำ
ก็พยายามช่วยกันดึงนะครับดึงมือทั้งสองของพี่เนี่ยออกจากราวเหล็กของแพร่
ทำให้ตัวน้องสาวเนี่ยยังถูกไฟดูดไปด้วย
จากนั้นตัดสินใจใช้เท้าเนี่ยถีบพี่ออกไปอย่างแรง
พี่เนี่ยมือหลุดจากราวเหล็กแล้วก็ตกลงไปในน้ำ
สภาพของพี่ชายตอนนั้นมือเกร็งกัดปากน้ำลายฟูมปาก
ไม่ได้สติไม่มีชีพจร ก็พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจ
แล้วก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือกู้ภัยก็มาช่วยอีก
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายช่วยไม่ทันเสียชีวิต
น้องสาวบอกว่าก่อนเกิดเหตุเหมือนมีรางสังหรณ์นะครับ
เพราะว่าพี่ชายเนี่ยบอกว่าอยากให้เธอเนี่ยตั้งใจ
เพื่อไปประกวดมิสแกรนด์หนองคายเธอเนี่ยผ่านเข้ารอบสิบสี่คนแล้ว
แล้วพี่บอกว่าเดี๋ยวจะให้คนมาดูแลต่อนะ
คือปกติพี่ดูแลไงแต่พี่มาบอกตั้งใจดีนะ
ตอนนี้เข้ารอบสิบสี่คนแล้วแล้วเดี๋ยวจะให้คนมาดูแลต่อ

อยากให้กลับมาใช่
เพราะหนูอยู่ไม่ได้

เหมือนพี่แกเกินไว้ว่าเนี่ยพี่ป๊อปจะมาดูแลต่อนะ
จะมาดูแลเราฟังพี่เขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปกติไม่เคยฝากใคร มาดูแลเราอย่างนี้
ส่วนอาของผู้เสียชีวิตนะครับชื่อนางหอมหวนอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ

บอกว่าเธอเนี่ยเลี้ยงน้องทีมมาตั้งแต่เรียนชั้นป๓
เนื่องจากพ่อกับแม่ของน้องทีมแยกทางกัน

น้องทีมนี่ทำงานหาเงินเองนะครับ
ออกแบบเครื่องประดับให้กับนางงาม
ให้กับผู้เข้าประกวดนางงามหลายเวที
มีผลงานเป็นที่รู้จักในวงการนางงาม

คือนอกจากออกแบบเครื่องประดับต่างให้กับ
นางงามเขาใช้ประกวดกันแล้วเนี่ย

เดินสายประกวดนางงามสาวประเภทสอง
เนี่ยได้รับรางวัลมามากมายหลากหลายเวที
อายุก็เพิ่งยี่สิบเจ็ดเองนะฮะ
คุณอาที่เป็นแม่บุญธรรมเนี่ยบอกว่าเสียใจมาก

ซึ่งน้องทีมเนี่ยเปรียบเสมือนเสาหลักของครอบครัว
เดินสายประกวดล่ารางวัลมาทั่วประเทศ
ไม่ใช่แค่ในแถบภาคอีสานเท่านั้น

เงินที่ได้มาก็เอามาให้พ่อกับแม่
นะเอามาส่งเสียน้องสาวเรียนนะครับ

ซึ่งคุณอาที่เป็นแม่บุญธรรมเนี่ยบอกว่า
มันคือความประมาทของผู้ประกอบการแพร่ริมน้ำสถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่า
คือทำไมไม่ตรวจสอบไม่เช็คสภาพของสายไฟ
แล้วสายไฟไปโยงอยู่กับราวเหล็ก

แม่อยากอยากฝากซื้ออยากฝากไปทางซื้อเลยลูก
ว่าให้เจ้าของแพเพิ่นออกมารับผิดชอบอย่างแยกอย่างนี้

นี่ก็บ่มีมาจุดให้ลูกแม่เลย

ลูกแม่ไปตายเอาเงินผู้ใดดอก
ก็บ่ได้ขอผู้ใดกิน
ที่งานชาปนกิจศพของน้องทีมวันนี้เนี่ย

โทนการจัดงานสีต่างต่างเนี่ยจะเป็นสีฟ้านะครับ เพื่อนเพื่อนที่มาเนี่ย
ทีมการจัดงานเพื่อนบอกว่าน้องทีมเนี่ยเคยบอกว่า ถ้าเกิดจะมีงานอะไรเนี่ย
อยากประดับงานด้วยโทนสีฟ้า เพื่อนๆก็เลยทำให้นะฮะ ค่ะ
ผ้าต่างต่างดอกมงดอกไม้ ญาติยังรอผลผ่าพิสูจน์ศพอยู่นะครับ
ตอนนี้ผลยังไม่ออกนะครับจากโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
คาดว่าจะใช้เวลาอย่างละเอียดเนี่ยนะอีกสี่สิบห้าวันนะครับ
ถ้าผลออกมาเหมือนกับแพทย์โรงพยาบาลสหัสขันธ์ที่กรสินเนี่ย
ญาติญาติก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ประกอบการแพร่นะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการเสียชีวิตจากการถูกไฟดูดไฟช็อตนะฮะ
อำเภอสหสคันแล้วก็ภูมิกับการสพสหสคันนะครับ
วันนี้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแพ้ที่เกิดเหตุนะครับ
แพ้ปิดนะครับไม่มีนักท่องเที่ยวนี่นะฮะ
จุดเกิดเหตุอยู่บริเวณท้ายแพร่นะครับ
เป็นระเบียงที่เป็นเหล็กนะฮะ มีแพร่ไม้ไผ่ต่อออกจากแพร่
ในแพร่เนี่ยมีพวกโต๊ะอาหารพัดลมแล้วก็ปลั๊กไฟ
แต่สายไฟนี่ไม่มีแล้ว วันนี้ไม่มีสายไฟแล้วนี่แต่ระเบียงเป็นเหล็กอย่างนี้
ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังรวบรวมพยานหลักฐานนะครับ
เดี๋ยวต้องสอบปากคำพยานบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
แล้วต้องเชิญผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมาตรวจสอบด้วย
โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญด้านไฟฟ้า
ว่ามันจะเกี่ยวข้องเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเสียชีวิตหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใครนะครับ
ต้องรอพยานหลักฐานให้ครบถ้วนก่อน
แต่เจ้าของแพร่เนี่ยยืนยันนะครับว่าวันเกิดเหตุเขาไม่ได้ใช้ไฟ
คือมันมีสายไฟอยู่ที่ราวเหล็ก

ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปดูพยานหลักฐาน
ทางนิติวิทยาศาสตร์อันนี้ก็สำคัญ
ถ้าไม่ได้ใช้ไฟวันนั้นก็ต้องไล่ไปตรวจสอบดู
ว่าตกลงมันมีมันมีการเปิดฟงเปิดไฟแล้วไฟมันรั่วไฟมันดูดอะไรออกมายังไงหรือเปล่า นะคะ
แต่ก็เตือนทุกท่านเป็นอุทาหรณ์ด้วยแล้วกันนะฮะ

บางทีไม่ทันระวังนะคะ